มาดูกรณีเนวัดดาวกันหน่อยค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้จบไปแล้วเพราะว่าในวัดดาว
ก่อเหตุลักษณะของการยิงที่ขมับตัวเอง
ก็ไปพบตำรวจแล้วตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้ว
ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการสร้างฉาก

มีปัญหาครอบครัวมีปัญหาเรื่องของหนี้สิน
แต่ข่าวก็นำเสนอไปในหลายแง่มุม
ใช่คือบางคนก็บางคนก็อ้างอิงการให้สัมภาษณ์บ้างนะคะ
ว่าสร้างกระแสหรือเปล่าเรียกร้องความสนใจหรือเปล่า

ก่อนหน้านี้ว่าต้องมีการตรวจสอบว่ายิงจริงหรือสร้างกระแส
สื่อสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมแห่งหนึ่งค่ะ

ว่าการกระทำของเนวัดดาวเป็นการสร้างกระแส

จนทำให้ผู้มนุยการสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมแห่งนั้น
ก็ต้องเข้าไปพูดคุยปรับความเข้าใจกับเนวัดดาวนะคะ
เมื่อวานนี้ก็คุยกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เราไปฟังเสียงเนวัดดาวพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ ไม่อะไรอะผมไม่ให้ข่าวอะพี่ ผมไม่ใช่คนสาธารณะขนาดนั้นที่ใครจะมาเบี่ยงเบนเอาย่าผมมาเล่นอะไรก็ได้ พี่เห็นย่าผมเป็นตัวตลกเหรอ คือคุณเนต้องยอมรับ อย่างหนึ่งก่อนว่าคุณเนเป็นคนสาธารณะ ไม่ไม่เหรอฮะ มันเป็นการ ไม่ไม่มีไม่มีครับด้วยความ
สัตย์จริงครับไม่มีใครเป็นตัวตลกในในในการทำข่าวทั้งสิ้นนี่เราเรียนตาม ข้อเท็จจริงผมไม่ได้กลัวหรอกเนี่ยสื่อพี่เขามาเนี่ยผมยกมือไหว้ซื้อน้ำให้กินทุกคนเลยเพราะมาแบบในที่ดีแต่สื่อมาแบบ แบบนี้โอ้โถ พี่ก็เห็นชาวบ้านบางคนเหรอสรุป สรุปก็คือวันนี้เราจะไม่ได้สัมภาษณ์กัน

สำหรับพี่ไปเถอะไปไหนไปก่อนเถอะ
นี่ก็เป็นเสียงของเนวัดดาว
พูดกับคนขวามือที่ใส่แว่นกันแดดเสื้อสีฟ้าเนี่ยนะคะ
ไปชุมชนดาวดึงย่านฝั่งทนกรุงเทพหานคร
ไปปรับความเข้าใจถึงขั้นต้องไปขอโทษ
ไปขอโทษเนวัดดาวหรือนายมะครินพุ่มสะอาด
เนวัดดาวเป็นผู้ต้องหานะคะ
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายนะคะ

เขาพาดหัวข่าวในลักษณะที่ว่าการกระทำของเนวัดดาว
เป็นการจัดฉากเพื่อเรียกร้องความสนใจ
ก็เป็นการคุยกันด้านหน้าชุมชนวัดดาวดึง
เพราะว่าไม่อยากจะให้เข้าไปในชุมชนกลัวว่าจะเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้น

ขอโทษไปเรียบร้อยแล้วเนวัดดาวให้อภัยแล้ว
ไม่ติดใจเอาความอะไรไปฟังเสียงเพิ่มเติมกันค่ะ เราไม่อะไรหรอกเราไม่ได้ติดใจอะไรกับทางสำนักข่าว
เขาอยู่แล้ว ติดใจกับเขาเนี่ยแหละอยากให้เขาปรับปรุงพัฒนา ตัวเองหน่อยเถอะว่า จะจะทำอะไรเขาต้องการอะไรต้องการ แชร์เพจเหรอ เพจที่คนติดตามหกพันกว่าต้องการจะบูมเพจเหรอทำอะไรสักใหญ่โตถ่าย เรียว ถ่ายเรียวอะไรให้อ่าคนดู เขาต้องการอะไรบอกผมก็ได้นี่ไอ้น้องเนช่วยแชร์หน่อยนะ
เพจนี้นะสร้างมาเนี่ยทำข่าวเนี่ยจะช่วยเหลือสังคม
พี่บอกมาดิอย่าเอาชุมชนผมไปเล่นดิ
คนอื่นเขาไม่เกี่ยวข้องอะ ไปถ่ายรูปคนในชุมชนยืนคุยกัน
ถ่ายรูปเด็กเนี่ยเสื้อก้าวอะไรนะฉายามึงอะฉายาใหม่ที่เขาตั้งอะ

ก้าวปืนกลสายยานก็ ล่อแหลมไปในทาง
แบบ ไม่ดีอะกล้าปืนกลอ่าไม่ดี

พี่ไม่ได้เป็นเพจตามนั้นที่เพจที่จะต้องให้คนกดเข้ามาในเพจ
แล้วได้ค่าโฆษณาได้นู่นได้นี่พี่ไม่ใช่
พี่เป็นสำนักข่าวพี่จะไปทำงานแบบเพจไม่ได้
ถ้าพี่จะตั้งเพจที่เป็นเพจเกี่ยวข่าว

พี่ก็ควรทำเพจที่มันเป็นเพจเกี่ยวข่าวจริง
ไม่ใช่เพจการตลาดที่แบบว่าต้องการดึงดูดคนมาเยอะเพื่อจะ

พี่อยากเสนอความจริงพี่ก็ต้องเสนอความจริงให้หมด
สำหรับใครที่ลืมไปแล้วหรือว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้จักว่า

คนนี้ในวัดดาวเคยตกเป็นผู้ต้องหาในคดีค้ายาเสพติดนะคะ
แล้วก็ถูกสารพิพากษาจำคุกเป็นเวลาสองปี
ก่อนที่จะออกมาปรากฏตัวบนสังคมออนไลน์
ในฐานะสมาชิกแก๊งโอรส
แล้วก็มีปัญหากันภายในกลุ่มค่ะ

แล้วก็กลายเป็นที่รู้จักในสังคมออนไลน์
มีผู้เข้าติดตามความเคลื่อนไหวค่อนข้างมากนะคะ

เป็นแก๊งแก๊งเดียวกันแล้วก็ทะเลาะกันข้างภายในเนี่ยนะคะแล้วก็
เหมือนกับว่าด้วยรูปลักษณ์ด้วยหลายอย่าง
ทำให้หลายคนเนี่ยสนใจแล้วเขาก็เลยกลายเป็นที่รู้จัก
แล้วก็รอยสักเยอะเหมือนที่ท่านนายกบอก
คนเข้าไปดูในเฟซบุ๊คไปดูรอยสักในวัดดาวหรือเปล่า
ฉายาให้กับรุ่นน้องในชุมชนวัดดาวว่าก้าวปืนกล
เดี๋ยวก้าวปืนกลจะมาเล่าให้ฟังว่ารายละเอียดมันเป็นยังไง